คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการกระทำ
อันเป็นการวิถานกับสัตว์
ก็คือการเอากับหมาเอากับสุนัขนั่นเอง

หอบหลักฐานไปแจ้งความให้ตำรวจเชียงใหม่เนี่ย

ในการที่จะตามล่าหาแก๊งโบโบสันกำแพง
คือแก๊งโบโบ้เนี่ยเป็นแก๊งที่เนี่ยค่ะชอบมีความสัมพันธ์กับสัตว์ ครับ คุณดูสิ
โดยเฉพาะหมาแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีการ ถ่ายคลิปลงโซเชียลอะค่ะ คือ คือ
เอากับหมาเอากับสุนัขอะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ว่าเรียกเก็บค่าสมาชิก
คนที่จะเข้ามาดูคลิปเหล่านี้ได้นะครับต้องจ่ายเงิน
แล้วก็มีการหาสมาชิกใหม่เข้าร่วม
หรือหาคนที่ชอบมีอะไรกับหมากับอะไรอย่างนี้
กับสัตว์เข้าร่วมเป็นคนในกลุ่ม
ในการที่จะตรวจสอบหาซิว่าแก๊งโบโบสันกำแพง
หรือว่าหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่าบอมหลบมุมเป็นใคร
ท้ายที่สุดแล้วนะครับตำรวจสามารถรวบตัว
บอมหลบมุมหัวหน้าแก๊ง โบโบ
ได้เรียบร้อยแล้วนะคุณนะ นะครับ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้นางสาวนรินรัฐนันทวันณยุธยา
เจ้าหน้าที่ของมูลที่วอชด็อกไทยแลนด์พร้อมทีมงาน
นายปียชัดสุริกันสารวัตรกรมประสุทธิ์

ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพันธ์ตำรวจเอกชูวิทย์กองแก้ว
ภูมิกับการสพสันกำแพง
ถือเป็นการทารุณกรรมสัตว์อย่างร้ายแรง
หลังจากที่ Watchdog Thailand ติดตามสืบสวน
และรวบรวมพยานหลักฐานมานานหลายปี
จนกระทั่งวอชด็อกไทยแลนด์เขาบอกว่า
เอาล่ะไม่รอช้าอะไรแล้วนะ

และให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวบอมหลบมุมนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็พบว่าบอมหลบมุม

พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์และเลขบัญชี

และส่งตัวอย่างการกระทำชำราวสุนัข
เพื่อหาสมาชิกใหม่เข้าร่วมกลุ่มคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะฮะ

มีรสนิยมทางเพศอะไรแบบเดียวกันเนี่ย

เอาภาพเหล่านี้มาให้ตำรวจ
ตำรวจนะครับก็ตามตัวแล้วครับ
เพราะว่าทางด้านนางสาวนรินรัฐเปิดเผยว่า
หลังจากที่ตำรวจสพสันกำแพงได้รับเรื่องร้องเรียนจากทีมงาน
ได้สืบสวนหาผู้กระทำความผิด
ซึ่งพบว่าผู้กระทำความผิดหรือว่าบอมหลบมุม

โดยสืบทราบว่ามีบ้านอยู่ที่ท้องที่อำเภอสารพี

ผู้ต้องหาคือนายดำรงพลสารเมือง

ซึ่งบอมหลบมุมยังให้การปฏิเสธ
ว่าไม่ได้กระทำชำราวกับสุนัขแต่อย่างใด
ซึ่งตำรวจจะได้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานต่อไปนะครับ

บอกว่าเขาไม่ได้ทำปฏิเสธแบบนี้
แล้วก็ที่ตั้งกลุ่มมาคือจะตั้งกลุ่มเฉพาะคนที่ชอบในเรื่องนี้
แล้วเขามีหน้าที่แค่ไปหาคลิป

เวลาที่จะเข้ามาดูคลิปร้อยสองร้อยบาท

เดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะคุณผู้ชม